คาดว่าจะมีคนดูกว่า หนึ่งร้อย ล้านคน
แล้วก็การแสดงช่วงพักครึ่งก็จะเป็นที่จับตามองทุกครั้งครับ
แต่ว่ามิวสิกเพลงที่ปล่อยออกมาโปรโมทนั้น
กลับได้รับเสียงวิจารณ์อย่างรุนแรงจากสื่อโซเชียลของอินเดียนะครับ
จากพวกเขามองว่าเนื้อหาที่ไปถ่ายทำที่อินเดีย
จะทำให้คนที่ดูแล้วก็ไม่มีความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมของอินเดีย
ที่ดีพอจะเข้าใจไปในทางที่ผิดครับ
ทันทีที่ปล่อยออกมาเมื่อช่วงปลายเดือนที่แล้ว
ก็ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากสังคมออนไลน์และในประเทศอินเดีย
เกี่ยวกับความไม่เหมาะสมในการนำศาสนาและวัฒนธรรมของชนชาติอื่น

สิกวิดีโอเพลงนี้ไปถ่ายทำกันที่นครมุมไบของอินเดีย
ถ่ายทอดเรื่องราวของคริสมาติน นักร้องนำและสมาชิกของวง
ที่เดินทางไปตามสถานที่และโบราณสถานสำคัญต่าง
ทำกลางบรรยากาศการเฉลิมฉลองของเทศกาลโฮลี่

ซึ่งผู้คนจะสาดผงฝุ่นหลากสีเข้าใส่กันตลอดช่วงเทศกาล
ใส่ชุดสารีสีสันสดใส
และเครื่องประดับหรูหราบนศีรษะและลำคอ
พร้อมเขียนลวดลายบนมือด้วยเห็นหน้า
โคเพลและบิยองเซจะร่วมกันแสดงเพลงนี้
ไฮไลท์ของการแข่งขันอเมริกันฟุตบอลนัดชิงชนะเลิศ
แคลิฟอร์เนียของสหรัฐในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นี้
ซึ่งคาดว่าจะมีผู้รับชมการถ่ายทอดสดครั้งนี้กว่า หนึ่งร้อย ล้านคนทั่วโลก
มหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียของสหรัฐเปิดเผยว่า
มากกว่าการพยายามที่จะทำให้ศึกชิงชนะเลิศอเมริกันฟุตบอลครั้งนี้
กลายเป็นเทศกาลทางศาสนาและมหากรรมบอลลีวูดในช่วงพักครึ่งแทน
และดูมีผิวที่ค่อนข้างสว่าง เหมือนกับเป็นการส่งสารด้านอุดมคติไปทั้งยังผู้หญิงผิวสีและผู้หญิงอินเดียไม่น้อย
ด้วยการถ่ายทอดนักบวชนุ่งห่มผ้าสีเหลือง พรามรวมถึงเด็กผู้ชายแต่งกายคล้ายพระศิวะ
โดยทั้งหมดนี้อาจจะทำให้ผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับอินเดีย หรือศาสนาฮินดูเพียงเล็กน้อย
เข้าใจความหมายของการปฏิบัติที่แท้จริงไปในทางที่บิดเบือน จนกลายเป็นเพียงวิดีโอเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
แต่การลบหลู่วัฒนธรรมอินเดียของบิยองเซ่ไร้รสนิยม
แต่การบิดเบือนวัฒนธรรมไม่น่าจะใช่ แต่ก็มีบางส่วนที่เห็นว่าเป็นเรื่องที่ไร้สาระ
พร้อมกับตั้งคำถามกลับไปว่า หากบิยองเซ่ใส่ชุดส่าหรีแล้วผิด
และผู้หญิงชาวอินเดียที่ใส่ชุดแบบชาวตะวันตก
จะมีความผิดเหมือนกันด้วยหรือไม่

วัฒนธรรมอินเดียได้ถูกนำไปใช้ในมิวสิกวิดีโอลักษณะนี้

จนทำให้เกิดเสียงต่อต้านลักษณะนี้มาแล้วก่อนหน้านี้